ส่วนสาวคนนี้ก็ต้องเชียร์เธอเหมือนกันนะคะ

ที่ต้องเชียร์เนี่ยอยากรู้ว่าจะไปอยู่ช่องไหนกันแน่
เพราะว่าเธอเองก็เก็บกระเป๋าลากกระเป๋า

เธอต้องไปร่วมงานที่นี่แน่เลย

บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้จะมีผลงานกับทางช่องไหน

เดี๋ยวประมาณเดือนพฤษภาคมเธอน่าจะตัดสินใจได้
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดหรอกว่าจะเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าจะเข้าสังกัดไหนดี
คนมันเนื้อหอมไงช่องต่างก็รุมจีบกันเยอะค่ะ
แล้วนอกจากนี้นะคะยังแย้มถึงเรื่องที่เปลี่ยนลุคทำสีผมใหม่
เธอบอกว่าคือช่วงนั้นมันไม่มีถ่ายละคร
รก็เลยขอสร้างสีสันให้กับชีวิตตัวเองหน่อยนะฮะ

ราบรื่นดีมากกับหนุ่มหวานใจนอกวงการ
ก็หากิจกรรมสนุกทำด้วยกัน
แล้วมินก็บอกด้วยว่าเขาเนี่ยน่ารักเสมอต้นเสมอปลายเลยล่ะค่ะ
ยังไม่มีการคุยกันในเรื่องของรายละเอียดนะคะ

ค่ะแต่ว่าเราเราเองยังไม่ได้
ทางทีมของมินนะคะผู้จัดการก็ยังมีการดูในเรื่องความเหมาะสมต่าง
คิดว่าไม่เกินพฤษภานี้น่าจะมีการตัดสินใจนะคะ
แต่งไหมครับปีนี้ ยังยังยังยังโควิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวตัวเขาเองก็

เริ่มธุรกิจใหม่ เอาว่ายังไม่
ใช่แต่ว่าคลิปติ๊กต๊อกนั้นคือเขาโอ้โหชวนเล่นกว่าจะเล่นได้นะคุณโอ๊ตแต่ว่าน่ารักสวย